คุณผู้ชมฮะใกล้เต็มทีแล้วถึงพิธีไว้อาลัย
ให้กับคุณแตงโมนิดานะครับแล้วก็พิธีชาปนกิจ
ที่จะเริ่มขึ้นในสัปดาห์หน้าแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าพิธีไว้อะไรจะจัดขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนี้
แล้วก็จะชาปนกิจวันที่สิบสี่มีนาคมเนี่ยนะคะ
ทีนี้กลุ่มเพื่อนของคุณตังโมก็จะรวมตัวกัน
บอกว่าจะมีการแต่งหน้าให้กับคุณตังโมเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับคุณตังโมก่อนที่จะมีการชาปนกิจ
เราก็สอบถามจากเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้นะยังไม่ได้มีญาติ
ไม่ได้มีบุคคลที่เกี่ยวข้องมาติดต่อเรื่องนี้เลย
ส่วนเรื่องของการแต่งหน้าศพหรือว่าการเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยทำได้
เจ้าหน้าที่จะเป็นคนดำเนินการให้แทนคือญาตินะคะ
อาจจะนำชุดนำเสื้อผ้ามาส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่
แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะดำเนินการในการเปลี่ยนชุดให้นะคะ
ส่วนเรื่องของการแต่งหน้าเนี่ยตามปกติแล้ว
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่แจ้งมานะคะว่าจะทำได้ค่อนข้างยาก
เพราะว่าคนที่จะมาแต่งหน้าให้จริงต้องมีความชำนาญ
จะต้องมีประสบการณ์เพราะว่าพอร่างถูกผ่าชนะสูตรแล้วเนี่ย
จะสูญเสียน้ำในร่างกายไปทั้งหมด แล้วพอหลังจากชนะสูตรเสร็จเนี่ย
คุณหมอที่เขาชนะสูตรนะเขาก็จะมีการทำความสะอาด
เย็บแผลแล้วก็จะบรรจุเข้าห้องเย็น
รอจนกว่าทางญาติมาติดต่อเพื่อนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทีนี้ระยะเวลาการรับร่างของแต่ละแต่ละศพเนี่ยก็จะแตกต่างกัน
มันก็เลยจะทำให้ร่างกายอาจจะมีสีที่เปลี่ยนไป
สีมันก็จะดำก็จะคล้ำแล้วร่างกายก็จะแห้ง
เจ้าหน้าที่บอกว่าร่างกายแห้งจนไม่สามารถที่จะแต่งหน้าได้
หรือถ้าเกิดจะแต่งจริงนะคุณจะทำได้ค่อนข้างยากมากเลยนะคะ
สำหรับกำหนดการรับศพของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ญาติได้ติดต่อกับทางสถาบันนิติเวศนะครับ
ว่าจะเข้ามารับศพในเวลา สิบ โมง ของวันที่ สิบสี่ มีนาคม
ใช่ค่ะนะครับโดยจะทำพิธีกรรมทางศาสนา
เพื่อเห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะนำศพไปชาปนกิจ
ที่คริสตจักรเมทอดิสที่จังหวัดปฐุมธานีต่อไปนะครับ

ทีมงานของคุณเอสุปชัยมาแล้วคุณเอก็จะแพ็คคู่กับคุณอ้ำพัชราภา
มาดูแล้วเนี่ยเขาอยากให้ดอกไม้มันมากกว่าที่ห้องจุได้
นะมันเป็นเรื่องคือที่มาที่ไปของ story บางอย่างที่จะย้ายที่หรือไม่ย้ายที่เหมือนกัน
นะตอนนั้นก็คือต้องการให้มันมันเหมือนเข้ามาปุ๊บเนี่ยเหมือนกับ
คล้ายๆกึ่ง แล้วแต่คนจินตนาการนะแค่ก็เหมือนกับ
จะส่งนางฟ้าขึ้นสวรรค์นะเพราะโบก็เชื่อพระเจ้าแล้วแหละ
เขาต้องกลับไปหาพระเจ้าแน่นอน บรรดาพวกศิลปินแขกเกิดอะไรก็จะไปสามวันนั้นซะส่วนใหญ่
นะครับแต่พอวันที่สิบสี่จะเป็นภายในนะเป็นภายใน
นะครับก็จะเป็นรายการที่ ระลึกถึงแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างเนี่ย
นะจะเข้าไปในเตา และสุดท้ายก็จะออกมาเป็นเหลืองกับ
นะครับเป็นเหมือนอัฐิที่ละเอียดอ่อน
คือหมายถึงว่า วันที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยจะ
ไม่มีร่างของคุณแตงโมอยู่ในงานใช่ไหมครับ ไม่มีอยู่เพราะว่า

ไปรับตอนเช้าแล้วก็ฌาปนกิจในตอนบ่ายเลย
ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าเอาร่างคุณแตงโมออกไปออกมา

นี่ค่ะ ครับนี่อาจารย์ธงชัยเขาให้สัมภาษณ์มานะ
ใช่ค่ะซึ่งทางศาสตราจารย์ทงชัยประดับชนะนุรัตน์
ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติสเนี่ยนะคะ
ก็ได้เปิดเผยเมื่อกี้ได้ตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องร่าง
ว่าพิธีไว้อะไรวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม

คือจะมีแค่โลงตั้งไว้เฉยแล้วก็ให้ระลึกถึง
แต่ร่างคุณตังโมจะถูกนำไปประกอบพิธีชาปนกิจ

ใช่ค่ะแล้วก็งานไว้อะไรจัดขึ้นคือวันศุกร์นี้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมนะคะ
ช่วงเย็นหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง
คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ

ถือว่าเป็นคริสตจักรที่ขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
ใหญ่มากดูฮอเขาสิใหญ่มากนะฮะ
ใช่ค่ะจุคนได้คือเป็นพันกว่าคนเลยนะคะ
นี่ถือว่าใหญ่สุดใหม่สุดทันสมัยสุด
แล้วสถานที่การตกแต่งทีมข่าวของเราก็ไปทำข่าว
เพื่อดูว่าตอนนี้ความพร้อมของสถานที่เนี่ย

ซึ่งก็จะมีการตกแต่งสถานที่ด้วยดอกไม้แล้วก็มีการประดับผ้า

ว่าจะให้เหมือนกับส่งนางฟ้ากลับขึ้นสวรรค์
อกจากนี้ก็จะมีนิทัศกาลภาพถ่าย
ระลึกถึงคุณตังโมเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ส่วนค่าใช้จ่ายในการเช่าสถานที่สามวันเนี่ยนะคะ
ค่าใช้จ่ายหนึ่งแสนบาท
ส่วนค่าดอกไม้ที่จะตกแต่งสถานที่เนี่ย

ตรงนี้เนี่ยค่ะก็จะมีพี่เอสุภาชัย

ดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้นะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มทำความสะอาดอะไรต่างนานานะครับ

โดยกำหนดการพิธีไว้อะไรทั้งสามวันนะครับ

เริ่มจากการอธิษฐานขอพรพระผู้เป็นเจ้านะครับ
และการบันเลงเปียโนประกอบเพลงที่คุณแตงโมชื่นชอบ
วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมวันแรกเนี่ยนะฮะ

บันเลงเพลงพระเยซูทรงห่วงข้าหรือไม่

ขับร้องโดยคุณบีพีรพัฒน์นะครับ

จากนั้นจะเปิดคลิปประวัติของคุณแตงโม
และกล่าวคำอาลัยโดยคุณแม่ของคุณแตงโมแล้วก็มีคุณเอสุภาชัย
หลังจากนั้นจะมีการบันเลงเพลงไว้อะไร
ขับร้องโดยทีมนามัศกาลของคริสตจักรแห่งความสุข
ซึ่งก็จะมีความหมายถึงการลาจาก
หวังว่าจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ
ก่อนที่จะมีการบรรยายมรณสติ
ตัวแทนครอบครัวก็จะกล่าวขอบคุณผู้ร่วมงาน
เปิดคลิปเพลงที่มีความหมายถึงคุณแตงโม
ปิดท้ายด้วยการขอพรให้กับครอบครัวและผู้ร่วมงาน
แล้วก็จะมีการแจกหนังสือที่ลึกนะครับ
หนังสือด้วยรักเป็นของที่ลึกให้กับผู้ร่วมงานด้วยนะฮะ
ทีนี้คนที่จะไปร่วมพิธีไว้อาลัยเนี่ยนะคะจะ
นี่เขาจำกัดสิทธิ์นะคะด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ย

แล้วทุกคนก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรการต่างอย่างเคร่งครัด

คือเขาจะให้ชมผ่านทางการถ่ายทอดสดตลอดงาน
อันนี้คือจัดพิธีไว้อาลัย สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม
คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพอยู่แถวสะพานสูงนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้วันชาปนกิจหรือว่าวันเผา
คือจริงศาสนาคริสต์สามารถได้ทั้งเผาแล้วก็ฝัง
แต่ทางครอบครัวเนี่ยคือเลือกที่จะชาปนกิจโดยการเผา

จะเป็นพิธีภายในครอบครัวเพื่อที่จะรำลึกถึงคุณตังโม
แล้วก็นำร่างคุณตังโมออกจากสถาบันนิติเวศ
ที่คลองสี่ปทุมธานี สถาน
โสคุณพ่อของแตงโมมาก่อน
เก็บอัฐิในวันรุ่งขึ้นส่วนจะเอาไปลอยอังคารไหม
หรือว่าจะเก็บอัฐิไว้อันนี้ก็ต้องรอฟังคำตอบ
จากทางคุณแม่จากทางครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ